ท่านผู้ชมครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องสาวชื่อดังเชื่อว่าท่านรู้จักแน่นอน
ตอนนี้กำลังคบหาดูใจอยู่กับตำรวจหนุ่มนะฮะหน้าตาดีนะครับ
สิบตำรวจรีฉัดมงคลสมแก้วชื่อเล่นชื่อยิว ค่ะ
ไลฟ์เนี่ยเป็นไลฟ์ล่าสุดนะเหมือนกับเขาก็ไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับเนี่ย
แต่มีคนเข้ามาถามว่าอ้าวพี่ช่วงนี้ไม่ทำงานเหรอคะพี่ยิว
พี่ยิวบอกอ๋อช่วงนี้ work from home เป็นเรื่องเลย เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวฟังนะฮะช่วงคลิปแล้วก็ไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ
แล้วแต่ว่าก็แบบเขา work from home กันอยู่ ใช่ อ๋อ คือว่าทำงานที่บ้านแล้วก็ส่งไปที่ทำงานแล้วก็ผลัดกันไปเข้าเวร Work from home คืออะไร อธิบายน้องๆ หน่อยอ่าก็คือไม่ได้เข้าเวรทุก วันเหมือนเมื่อก่อนนะคะใช่ป้องกันโควิด ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน อยู่บ้าน ก็ตำรวจก็แบบว่าไม่ใช่แบบว่าทำงานทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็เขาจะมีเวลาของแต่ละที่ไปไม่เหมือนกัน ไปแล้ว ก็ก็เลยมีเวลาถ่าย

เขาจะมีวันพักวันทำงานกันอยู่

แต่ทีนี้คนเขาก็ที่เขาฟังไลฟ์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลย

บางคนก็บอกเนี่ยแฟนฉันเข้าเวรทุกวันน่าจะสองเดือนแล้ว
ต่อไปคิดว่าน่าจะเข้าเวรออนไลน์นะคะ
มีอีกท่านบอกพี่ชายเราเป็นตำรวจช่วงนี้ต้องเข้าโรงพักเกือบทุกวัน
เพราะสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันไม่ทราบว่าคุณพี่อยู่จังหวัดอะไร
ถ้าสายตรวจเนี่ยทำงานปกติ สืบจะจับออนไลน์คงไม่ได้
คือหนุ่มยิวเนี่ยเขาเป็นสายตรวจถ้าตามข้อมูลที่เขาบอกกันประมาณอย่างนี้ในคอมเมนต์นะนะ

ใช่ค่ะคือยิวเนี่ยค่ะเขาเคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
ลาออกมาสมัครตำรวจจบการฝึกในกองร้อยที่สามศูนย์ฝึกตำรวจภาคเก้า
ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสพมาย.
แต่ปัจจุบันถูกเรียกไปช่วยราชการที่ฝ่ายอำนวยการ
ของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
ตอนนี้อายุยี่สิบสองนะคะเขาก็เป็นในแบบด้วย
เพลงทวงคืนแล้วเพลงดังมากยอดวิวสิบเจ็ดล้านวิวอะค่ะ
คนก็เชียร์ว่าแบบเออเป็นคู่จิ้นอยากให้คบกันจริง
แต่ตอนนั้นคุณเจนนี่ เขา มีแฟนอยู่ แล้ว ทำให้ ฉันลืมง่าย
แต่พอคุณเจนนี่ เลิกกับ แฟนเก่า ก็เลยมาคบกับ ยิวจริงๆ จังๆ ฉัน มีแฟน ที่คบกันมาสี่เดือน

ค่ะ เขาก็ประกาศคบกัน สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองเขา คอยดูแลฉันมาตลอด
ก่อนหน้านี้เราสองคนรักกันมาก
ล่าสุดพลตำรวจรีพิชวุฒิสงวนสมบัติสุริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับ
บอกว่า เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ผู้คนสนใจประชาชนสนใจ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องเร่งดำเนินการนี่ก็มีคำสั่งออกมาด้วยนะครับ
ปัจจุบันสิบตำรวจรีฉัดมงคลสมแก้วช่วยราชการฝ่ายอำนวยการ
ซึ่งกำลังพิจารณาออกคำสั่งให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในสังกัด
คือตำแหน่งพบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพสพมายนะฮะ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยดูแล้วก็มีความไม่เหมาะสมเรื่องการใช้สื่อสังคมออนไลน์
ซึ่งราชการตำรวจทุกคนต้องรู้ดีว่ามันมีระเบียบปฏิบัติพวกนี้อยู่
เรื่องภาพลักษณ์การใช้สื่อสังคมออนไลน์
ก็กำลังตั้งคณะกรรมการสอบเอาผิดอยู่นะคะเรื่องของการทำให้องค์กรเสื่อมเสียหรือเปล่า
แต่ว่าตำแหน่งเขาก็คือธุรการทำงานฝ่ายอำนวยการ
แล้วก็ work from home ได้บ้างจริง ก็คงต้องชี้แจงตามขั้นตอนกันต่อไป